ดูเหตุที่เกิดจากชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยกันบ้างนะคะ
ที่กระบี่เนี่ยปรากฏว่ามีการโพสต์คลิปคุณ
เป็นคลิปคนขับรถตู้ตบหน้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมาตบหน้ากันอย่างไรนะคะ

ตำรวจท่องเที่ยวจับชายชาวจีนเหอหนานที่ก่อเหตุลักษัพบนเครื่องบินได้ค่ะ
นายหมาชีชวนชาวจีนมณฑลเหอหนานก็ถูกตำรวจท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนำตัวมาแถลงข่าวที่กองกำกับการหก
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวชั้นสองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
พร้อมกับของกลางนะคะเป็นเงินสกุลยูโรดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยรวมแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
มีตัวเครื่องบินโดยสารสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์จำนวนหนึ่งใบ
ก็ชายคนนี้ถูกจับได้ที่บริเวณเกรด อี เจ็ด
อาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศชั้นสองที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินี่แหละค่ะ
ว่าถูกลักทรัพย์ขณะที่นั่งอยู่ในเครื่องบิน
ระหว่างที่จะโดยสารมาลงที่ประเทศไทย
ก็เลยมีการเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนไปตามสายการบินค่ะ

โดยแจ้งกันบอกว่าหากพบผู้ต้องสงสัยที่มีพฤติการเช่นนี้
ให้รีบแจ้งมายังตำรวจท่องเที่ยวไทยทันที
จนเมื่อวานนี้นายแอมมี่ฮารอลชาวเดนมาร์กซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

แต่ว่าคราวนี้เคราะห์ดีค่ะมีพยานเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้พร้อมกับของกลาง
โดยเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ผู้อื่นในยวดยานสาธารณะ

มีการคุมตัวพร้อมด้วยของกลาง แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อที่จะนำตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ
มาดูที่กระบี่กันบ้างสำหรับการแชร์คลิปเหตุการณ์ที่ลงใน เฟซบุ๊ก
โดยเฟซบุ๊กนี้ใช้ชื่อว่าสมบูรณ์อาจาริยะนะคะ
เขาบอกว่าคุณสมบูรณ์ขับรถไปติดไฟหน้าจราจรที่หน้าสนามบินกระบี่
เส้นขาออกจากเมืองมุ่งหน้าอำเภอเหนือคลองค่ะ
โดยในคลิปเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
คุณผู้ชมดูนะขี่รถจักรยานยนต์อยู่
แล้วก็มีรถตู้โดยสารขับอยู่
ทีนี้มีการรถตู้โดยสารบอกโบกให้นักท่องเที่ยวที่ขี่รถจักรยานยนต์จอด
จากนั้นคนขับรถตู้ก็ลงมา แล้วก็ตบนักท่องเที่ยวที่สวมหมวกนิรภัย
ก่อนที่จะขับหนีไปนะคะ

ทีนี้หลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้ลงไปในสื่อสังคมออนไลน์
ของคนไทยที่ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยเสื่อมเสียภาพลักษณ์

โดยภาพนี้โดนถ่ายเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา

เสียภาพลักษณ์จริงนะ
โดยไม่รู้ว่าเป็นมายังไงนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถาม
ไปยังตำรวจสถานีตำรวจภูทรเหนือคลอง

ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแจ้งความแต่อย่างใดเลยนะคะ

คือนักท่องเที่ยวมาสักครู่นี้ตอนท้ายคลิปก่อนที่คนขับรถตู้จะขึ้นรถ
เขาพยายามโอเคยกสองมือโอเคพอหยุด
จริงนะถ้าสำหรับชาวต่างชาติหรือฝรั่งเนี่ยเวลา
ยกสองมือคือสัญญาณที่บอกแล้วว่าไม่สู้ถูกไหม
แพ้แล้ว นะครับ แต่ดูเขาก็ หาเรื่องเต็มที่นะ
ภาพนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ